คลิปนี้เราได้ดูก็งง
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เองก็งง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
เขาโดนตำรวจจับคือโดนจับยึดรถ

ถือเป็นของกลางถูกไหมไปอยู่ในคอกตำรวจ

เขาก็ออกไปข้างนอกไปเล่นน้ำสงกราน
ปรากฏว่าจำได้ว่าเอ๊ะนี่มันรถฉันนี่
จำได้ทั้งสีจำทั้งสติ๊กเกอร์
แต่มีผู้หญิงขี่รถฉันมาเล่นสงกราน
แล้วงงอะเอามาได้ไงอะ

เดี๋ยวเราจะมีเสียงคลิปที่ผู้หญิงคนนี้เขาพูด

ทำไมเขาถึงต้องขี่รถคันนี้ออกมา
ซึ่งเฟซบุ๊กนี้เนี่ยนะคะเขาโพสต์เหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของรถกำลังเถียงกับผู้หญิงคนนี้
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาโดนตำรวจยึด

โผล่อยู่กับผู้หญิงสองคน

แล้วดูสิเขาแชร์ทั้งคลิปแชร์ทั้งรูปภาพ

เขาพยายามที่จะขอคำตอบจากผู้หญิง
แล้วพยายามอธิบายว่าผม คือเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะ

จริงเวลารถผมโดนยึดเนี่ยก็ถือว่าเป็นของกลาง

สถานที่เก็บรถของกลางหรือว่าข้อเก็บรถหรือเปล่า
แล้วทำไมรถนี้มาอยู่กับคุณได้ยังไงล่ะครับ

เขาบอกว่าคือเขารู้จักกับตำรวจ
ขอหน่อยนะเอามาขี่เล่นสงการวันเดียวเอง
ยืมแป๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวคืนให้ อ๋อ

อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเองค่ะ
ถามว่าใครเอามา เหมือนกันเขานี่แหละเขาขอโทษได้ไหม เขาขอแล้ววันเนี้ย คือวันสงกรานต์เราไม่มีรถเราต้องโทรหาพี่เขาให้เขาเอารถมาให้เขาเลยเอารถนี้มาให้แต่เป็นรถในคอกคือแต่เขาให้ยืมไงเขาบอกว่า เดี๋ยวเอากลับมาให้ เออว่าโทรไปไทยอะได้อยู่แล้ว ใครเอามาครับผมอยากรู้ว่าใคร
ไม่ใช่ตำรวจยึด

เพราะผมจะไปเอาออกอยู่

ก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง

ผมไงว่ารถมันมายังไง เอามายังไง มาจากหาดจอมเทียนโอโรงตาลทำแบบนี้ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นของสงวนอยู่ ของสงวนอันนี้รถผม
เดี๋ยวก็รู้เอง

ไปไหนมาขึ้นรถพี่
ให้ฟังกันเต็มค่ะคุณผู้ชมงงไหมล่ะ

เขาพยายามบอกมาแต่นี่ลิ้นเปรี้ยเหมือนกันนะ เกือบ

ใช่ค่ะพยายามฟังตอนถ่ายคลิปมาเนี่ยนะคะ
จักรยานมอเตอร์ไซค์ของเขาสีแดงแบบนี้
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นเยอะค่ะ
คือเห็นอาการของผู้หญิง

ถ้าเกิดว่ารถโดนตำรวจยึดมันจะอยู่ในคอกไม่ใช่เหรอ
กุญแจมันก็ต้องอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่เขาเก็บรักษาของกลาง

แต่ผู้หญิงเนี่ยทั้งสองคนเอามาขี่แบบนี้
เจ้าหน้าที่จะรู้เห็นด้วยหรือเปล่า

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าต้องให้ตำรวจออกมาชี้แจงแล้วแหละว่าเรื่องนี้เป็นยังไง

ก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชม

แล้วผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปที่เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้
คือผู้ชายนะคะก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจับแล้วก็ยึดในข้อหาขับขี่รถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่น

มารู้ว่าเมื่อวานนี้มาเจอมอเตอร์ไซค์ตัวเองอยู่กับผู้หญิงสองคนนี้
คือจำรถทุกอย่างได้มันเหมือนเดิมหมดสติ๊กกงสติ๊กเกอร์สีเสอ
แต่สงสัยไงว่าเอาออกมาได้ยังไง
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็รู้ว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้
คุณผู้ชม ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปเลยค่ะ ไปที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปตามหน่อย คุณอรพันธ์ขันทองคำเนี่ยนะคะ ตามเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะนำเสนอเรื่องนี้ต่อว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันออกมาได้ยังไง